สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชัยกิจโมกค่ะสภาพอากาศในช่วงนี้นะคะเราให้ความสำคัญกับพื้นที่ทางปากใต้ค่ะเพราะว่าในวันพรุ่งนี้และมะรืนนี้ค่ะหลายจังหวัดต้องเตรียมรับมือกับฝนตกหนักนะคะตกหนักจนอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเลยคุณผู้ชมมีสิบจังหวัด
ที่ต้องเฝ้าระวังค่ะปัจจัยหลักๆสองปัจจัยนะคะที่ทำให้ปักใต้มีฝนตกหนักในระยะนี้ค่ะ
นั่นก็คือพายุกรอวานะคะได้อ่อนกำลังลงทำให้เกิดหย่อมฝนค่ะ
นอกจากนี้ยังมีมรสุมฝนพัดเข้าปกคลุมด้วย
เพราะฉะนั้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะคะ จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังคือ
จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชค่ะคุณผู้ชม
นอกจากนี้ยังมีพัทธลุงนราธิวาสสงขลาระนองปัตตานีและพังงายะลาด้วยนะคะ
ต้องเฝ้าระวังเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ
ถ้าเกิดมีการอบพยพอะไรเนี่ยก็ต้องเก็บข้าวของด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอิตาลีค่ะ
ไปดูโอ้โหคุณผู้ชมต้องดูภาพค่ะ
เป็นลาวาปะทูออกมานะคะแบบนี้

ภูเขาไฟแห่งนี้นะคะเป็นหนึ่งในสามของภูเขาไฟที่ยังคงมีพลังของอิตาลีค่ะ
โดยในปีนี้ก็เกิดการประทุหลายรอบแล้วด้วยเช่นกันค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ